คนนี้แหละค่ะเป็นเจ้าหญิงของวงการลูกทุ่งคุณผู้ชมค่ะนะ
คนนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแม่สายมูเหมือนกัน
พักหลังเข้าวัดบ่อย

ว่าเข้าเลข

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลอยู่ตลอดเลยจ้ะ
บางทีถือโอกาสไปมูเตลูไปในตัวด้วยเลยละกัน

บางทีไปมูขอพรเรื่องงาน

ที่สำเร็จหวังดั่งความตั้งใจ
พี่ฝนค่ะเออก็ยังบอกว่าตั้งแต่ที่เข้าสายมูมาเนี่ย
ก็ทำให้ชีวิตและคนรอบข้างดีขึ้นทันตาเห็น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะจะให้ดีนะ
พี่ฝนบอกว่าต้องมูแบบมีสติค่ะ
และตามกำลังศรัทธาทำบุญแล้วไม่เดือดร้อนใคร
ไอ้ที่ว่ามาชวนแนะนำให้ทำแบบมูแบบเสียตังค์เออพี่แกเนี่ยไม่ทำนะจ๊ะนะ
ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ค่ะที่มีข่าวพี่ฝนเนี่ยเตรียมตัวจะเกษียณงานในวงการนั้น
ก็ยอมรับเลยว่าเป็นเรื่องจริงเอ้าพี่อันนี้เซอร์ไพรส์หนูมากเลย
การวางแผนบ้านปลายชีวิตค่ะยังไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้จ้างงานเข้ามาได้
แต่ว่าถ้าเกษียณคืออนาคตเพราะว่าทุกวันนี้มีความสุขในการทำงานค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนๆค่ะไปฟังเสียงจ้า
การที่เราตั้งใจไปด้วยความความศรัทธาเนี่ย มันดึงดูดแบบสิ่งที่ดีเข้ามา
ปังเหมือนกันนะคือขอแล้วก็ได้ขอแล้วก็ได้
ก็ดีใจนะคะที่เขายกให้เราเป็นตัวแม่สายมูแต่ก็เป็นสายมูแบบมีสตินะ
ไม่ได้สายมูแบบว่าชวนกันไปแล้วเสียเงินเสียทองแล้วก็หมดเนื้อหมดตัว
อันนี้อันนี้ฝนธนสุนทรไม่ทำ นะคะ
เน้นมูแบบมีสติที่ไหนเสียตังค์เนี่ยแกก็จะไม่ค่อยทำนะคะเสียตังค์ก็นิดหน่อย
เข้าวัดไงซื้อทูบซื้อเทียนซื้อดอกไม้อะไรไปคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าจะให้มาเป็นแบบว่าไปถวายเยอะเป็นหลักแสนแกไม่ทำ
เขาบอกว่าเวลาทำบุญให้ตามจิตศรัทธาถ้ามาระบุว่าต้องเท่านี้แล้วจะได้บุญเยอะ
ทำเยอะแล้วจะได้บุญเยอะอันนี้ทางพุทธศาสนานะ
อันนี้ที่เคยแบบเคยศึกษามาเขาบอกว่ามันอยู่ที่จิตใจของเรา
ทำน้อยเราก็ได้เยอะเหมือนกันถ้าจิตใจเราเต็มใจที่จะทำแล้วก็ตั้งใจจะทำ

สุดยอดไม่เหมือนยายแจ๊กกะลีนเลย
ทำไมคะไปที่ไหนมีความหวังตลอด

ต้องมีสักวันต้องมี